หนุ่มเพื่อนร่วมงานชวนกันไปดื่มเหล้า

มันก็ต้องมีฝ่ายได้มีฝ่ายเสีย

แทงไม่ลงไม่แม่นเลย
โมโหคว้ามีดออกมาฟันอีกฝ่ายได้รับบาดเจ็บสาหัส
เนี่ยค่ะ ถูกฟันที่บริเวณเนี่ยใต้ศีรษะตรงนี้พอดีเลย
พอได้รับแจ้งตำรวจต้องรีบมาเลยนะคะ
เป็นตำรวจในอำเภอศรีราชามาที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้นะคะก็คือตำรวจภูทรหนองขาม
พอไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บ
ชื่อว่านายเทียนชัยโคกศรีอำนวยอายุ สามสิบเอ็ด ปี
สภาพคือนอนหงายมีบาดแผลชะกันที่ศีรษะจากการถูกมีดฟัน
เบื้องต้นทีมอาสากู้ภัยเพียวเยี่ยงไทย
ศรีราชานำตัวส่งโรงพยาบาลแหลมชะบังค่ะ
สอบถามเบื้องต้นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บชื่อว่านายเทียนชัย
เล่าว่าผู้ก่อเหตุเป็นเพื่อนร่วมงานกัน
ชื่อว่าคมสรรนันคำอายุยี่สิบปี
ก่อนเกิดเหตุตัวเขาเองกับนายคมสรร
แวะมาดื่มเหล้ากันที่รีสอร์ทแห่งนี้แหละ
จากนั้นก็เลยชวนกันเล่นสนุกเกอร์

พูดจาถากถางเรื่องฝีมือการเล่น
ก็เลยเกิดมีปากเสียงกันรุนแรงเลย
ก่อนที่นายคมสรรจะบันดาลโทษะค่ะ
ความมีดมาฟันหัวเขาจนได้รับบาดเจ็บ
ภาพเป็นที่เห็นนี่แหละเลือดเต็มไปหมดเลย
หลังจากนี้ตำรวจจะเร่งตรวจสอบภาพ

เพื่อหาเบาะแสคนร้ายต่อไป

หลังจากก่อเหตุเอามีดฟันหัวเพื่อนเนี่ยแล้วนะคะ
หลบหนีไปตำรวจก็คาดว่าน่าจะยังคงหลบหนี
อยู่ในพื้นที่ศรีราชาชนบุรีค่ะ
เรื่องเหล้าสุรานี่จริงหลายกรณีแล้ว

พอดื่มกันไปมากเริ่มไม่ค่อยรักกันแล้ว
ไม่ใช่เพื่อนกันแล้ว ใช่ค่ะ หลายคดีแล้ว